ดูการที่นายกรัฐมนตรีท่านลงนามในคำสั่งนะครับ
ให้ ยี่สิบแปด จังหวัดเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
แล้วก็ประกาศข้อกำหนดการบริหารราชการ แปด ข้อ
ซึ่งแปดข้อนี้นะครับเราต้องใช้ให้ถูกนะครับ
เพราะว่าจะมีข้อกำหนดที่อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
อะไรผ่อนผันอะไรไม่ผ่อนผัน
เริ่มตั้งแต่เช้าวันนี้เป็นต้นไปครับ
โดยพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับสีแดงยี่สิบแปดจังหวัด
เป็นพื้นที่จังหวัดที่พบผู้ป่วยจำนวนมาก
ได้แก่จังหวัด ตากนนทบุรีปฐุมธานีพระนครศรีอยุธยา
สระบุรีลบบุรีสิงห์บุรีอ่างทองนครนายก
กาญจนบุรีนครปฐมราชบุรีสุพรรณบุรี
ประจวบคีรีขันเพชรชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร
ฉะเชิงเซาปราจีนบุรีสะแก้ว สมุทรปราการ
จันทบุรีชนบุรีตราดระยองชุมพรระนอง
และกรุงเทพมหานครครับ คุณผู้ชมครับโดยข้อกำหนด
และข้อปฏิบัติแก่ส่วนราชการแปดข้อมีดังนี้
หนึ่ง ห้ามใช้สถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค
การห้ามใช้อาคารสถานที่โรงเรียนสถาบันการศึกษาทุกประเภท
ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดง ยี่สิบแปด จังหวัด
กล่าวคือให้ปิดว่างั้นเถอะครับยี่สิบแปดจังหวัดนี้
ห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการควบคุมโรค
นึกไม่ออกยกตัวอย่างให้ฟัง การจัดประชุมสัมมนาทำไม่ได้
จัดเลี้ยงทำไม่ได้คุณจะใจดีไปแจกอาหารไปแจกสิ่งของตอนนี้
ไม่ได้เว้นแต่เป็นการดำเนินงานโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ นะครับ
ข้อสามครับปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค
โดยให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาปิดสถานบริการ
สถานประกอบการผับบาร์คาราโอเกะครับ
จำหน่ายอาหารอ้าวอันนี้หลายคนกำลังสับสนกำลังสงสัย
ฟังให้ดีนะครับการจำหน่ายอาหารทั้งคนซื้อและคนขายนะฮะ
เครื่องดื่มด้วยนะ ให้จัดระเบียบการเข้าใช้บริการ
จำนวนผู้นั่งบริโภคในร้านอาหารนะครับแสดงว่าอะไร
ดงว่านั่งกินที่ร้านได้ครับแต่ร้านท่านต้องมีแบบแบบรอบแรกอะ
มีฉากกั้นจัดอาหารเป็นชุดนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด
คือประเด็นนี้พี่เบิร์ตเมื่อวานนี้คุณหมอทวีสินวิศนุโยธิน
ก่อนที่ นายกจะลงนามโดยใช้พรกฉุกเฉินอำนาจตามพรกฉุกเฉิน
ออกประกาศแปดข้อมาคุณหมอบอกว่าเรื่องของการที่
จะซื้ออาหารกลับไปทานที่บ้านอย่างเดียว
ก็สมาคมผู้ค้าอาหารเขาเรียกร้องมา
เขาบอกว่าเอาไม่งั้นผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อย
อาจจะตายได้นะรอบนี้เนี่ย ใช่ ลูกจ้าง ตกงานหมด คือเขากลับมาฟื้นคือนายกสมาคมไอ้ภัตตาคารเขาพูด แบบนี้เขาบอ กว่าคือนั่งกินที่ร้านเนี่ยเขาขายได้ทั้งอาหารและเครื่องดื่มคงไม่มีใครมานั่งแล้วกินอาหารอย่างเดียวน้อย ใช่ ค่ะ ใช่ ครับ
บางทีเขาไม่ให้เอาเครื่องดื่มเข้ามาถูกไหม คือกำไรเขาได้จากตรงนี้แ ต่ถ้าสมมุติว่าคนสั่งไปกินที่บ้านอะ ค่ะเออค่ะ
คือสั่งไปกินที่บ้านบางทีเนี่ยคือกินได้ทั้งครอบครัวไง
แล้วน้ำก็ไม่ต้องซื้อเครื่องดื่มก็ไม่ต้องซื้อกำไร

เขาถึงบอกว่าลดหน่อยได้ไหมไอ้ความเข้มงวดตรงนี้เนี่ย
บอกว่าให้ซื้อกลับไปที่ทานที่บ้านอย่างเดียว
เพราะว่าเอาจริงนะธุรกิจประเภทนี้มีเม็ดเงินสะ
ทมันก็เป็นเม็ดเงินที่มากนะที่ทำให้เศรษฐกิจเรามันเดินหน้าไปได้ทีนี้เนี่ยก็เลยไปประชุมกันในสบคถูกไหมสุดท้ายแล้วก็ตกผลึกว่าอะอย่างนี้ผ่อนผ่อนผันให้ไม่ต้องซื้อกลับไปทานที่บ้านอย่างเดียวแต่ซื้อทานที่ร้านได้อ่า
นั่งทานที่ร้านได้แต่อย่างที่พี่เบิร์ตบอกไป
ต้องมีมาตรการที่เข้มงวดสำหรับที่จะทานที่ร้านนะ

คือบอกอย่างนี้นะรัฐบาลเขายอมงอให้ท่านก่อนแล้ว
ท่านต้องทำให้ดีนะ ท่านต้องทำให้ดีแต่ถ้าเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อ ถูกค่ะ
ต่อการแพร่ระบาดต้องซื้อกลับบ้านเท่านั้น

บริโภคสุราไม่ได้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้ามเด็ดขาดนะครับ
ส่วนข้อห้าครับห้างสรรพสินค้า

ส่วนจะปิดหรือไม่ปิดนั้นนะฮะ
เป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละสถานการณ์ ไป ข้อ ใช่

การตรวจคัดกรองการเดินทางข้ามจังหวัด
โดยใช้เส้นทางคมนาคมข้ามเขตพื้นที่จังหวัด
ยังไม่มีการประกาศห้ามเข้าพื้นที่ตรงไหนใช่ไหมคะ
ใช่นะครับคือโดยเฉพาะการเดินทางของบุคคลจากพื้นที่สีแดงเนี่ยนะฮะ
ต้องมีการตรวจคัดกรองให้ดีนะครับ
ก็ให้ไปพิจารณากันว่าบริษัทห้างร้านไหนจะสลับเหลื่อมเวลาในการทำงานได้
และข้อแปดครับให้คณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาผ่อนคลาย
ข้อบังคับการใช้มาตรการป้องกันและยับยั้งให้เหมาะสมตามสถานการณ์ที่เห็นสมควร
ฉะนั้นแต่ละพื้นที่รอบนี้การปฏิบัติอาจจะแตกต่างกัน
แล้วเราก็อยากให้นำไปสู่การไม่ล็อกดาวน์ทั้งประเทศ
เพราะถ้าล็อกดาวน์แบบตอนนั้นหนี้ที่กู้มาฟื้นรอบสองนี้ยังใช้ไม่หมดเลย
แล้วเห็นบอกว่ารอบนี้จะไม่มีการเยียวยาแล้วด้วยนะเอาจริงเงินเนี่ยมันใช้ไปหมด แล้วอะฮะคือ คือ
ทางรัฐบาลบอกว่าเงินมีพอนะ สำหรับการบริหารจัดการแต่แต่ว่าเงิน เยียวยา ยังยังไม่รู้ ค่ะค่ะ แก้ ปัญหา
นะฮะมีผลตั้งแต่วันนี้หกนาฬิกาเป็นต้นไปมีผลมาแล้วห้าสิบนาทีครับทำตามนี้ด้วย
คือทั้งหมดแปดข้อเนี่ยเขาออกมาเป็นกฎกว้างก่อนนะฮะข้อกำหนดให้เราปฏิบัติร่วมกัน
แต่ว่าทางจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยจะประกาศใช้มาตรการแบบไหนยังไง
ก็ขึ้นอยู่กับผู้ว่าราชการจังหวัดคือท่านออกกฎมาเนี่ยห้ามที่จะน้อยกว่า
ความรุนแรงห้ามน้อยกว่าฉบับกลางแต่ว่ารุนแรงกว่าได้นะคะ
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในจังหวัดของท่านด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องติดตามข่าวสารให้ดีนะคะว่าจังหวัดท่านเขาออกกฎมาว่าอย่างไรบ้าง